ช้างศึกทีมชาติไทยนะคะโปรแกรมนัดที่สามในศึกอาเซียนคลับค่ะ
จะต้องออกไปเยือนฟิลิปปินส์แต่ว่าล่าสุดนะคะ
ต้องเปลี่ยนแผนการเดินทางซะแล้วค่ะเพราะว่ารัฐบาลฟิลิปปินส์
ประกาศยกเลิกเที่ยวบินในประเทศค่ะ
ก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยก็มีโปรแกรมที่จะเดินทางไปด้วยสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์นะคะ
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนไปยังกรุงมานิลา
ก่อนที่จะต่อเครื่องนะคะไปยังเมืองบาโคลอตในช่วงค่ำวันเดียวกัน
ส่วนเที่ยวกลับก็จะเดินทางกลับไปที่กรุงมะนิลา แล้วก็ต่อเครื่องกลับมาที่ไทยในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
แต่ว่าหลังจากที่รัฐบาลของฟิลิปปินส์ยกเลิกเที่ยวบินทุกสายการบินภายในประเทศในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ
ทีมชาติไทยก็เลยต้องเปลี่ยนแผนการเดินทางค่ะว่าจะพักที่กรุงมะนิลาหนึ่งคืนนะคะ
เพื่อให้นักเตะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่มีโปรแกรมฝึกซ้อมเบาๆเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายนะคะในช่วงเช้า
จากนั้นค่ะ ยี่สิบ พฤศจิกายนก็จะออกเดินทางไปยังเมืองบาโคลอต
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ
ส่วนการเดินทางกลับก็เช่นเดียวกันนะคะ
พฤศจิกายนก็จะมีการเลื่อนโปรแกรม
จากที่แต่เดิมจะออกเดินทางจากกรุงมณิลาในเวลา สิบสี่ นาฬิกา
ก็จะเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นในเวลาสิบนาฬิกาค่ะ
ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลของอินโดนีเซีย
ก็ได้แจ้งมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ว่าจะมีแฟนบอลชาวอินโดนีเซียเดินทางมาให้กำลังใจ
แล้วก็ข่มขวัญทีมช้างศึกติดขอบสนามราชมังคลากีฬาสถาน
กว่า สี่พัน คนด้วยกันค่ะ
นะคะ อินโดนีเซียก็บุกไปแพ้สิงคโปร์ในเกมแรก ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ยังไม่มีคะแนน

แล้วก็จะมีเกมหนึ่งเกมก่อนที่จะมาเจอทีมชาติไทยค่ะ
เป็นการเล่นในบ้านเจอกับตีมอลเลสเต้
ทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มจะแข่งขันวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
หลังจากนั้นเกมนัดที่สามนะคะ
อินโดนีเซียจะบุกมาเยือนทีมชาติไทย
วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน

ซึ่งถือเป็นเกมนัดที่สองของช้างศึกไทยค่ะ
แฟนฟุตบอลชาวไทยที่อยากจะไปเชียร์ช้างศึกไทยติดขอบสนาม
ราคาก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงหกร้อย บาท
ซึ่งประตูก็จะเปิดให้เข้าตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งค่ะ